ตลกดังคนนี้ไปเลยค่ะพี่ชูศรีเชิญยิ้มค่ะ
ที่นี่ก็ของขลังมากมายที่สำคัญ
ทำบุญด้วยนะคะได้ตัวเลขมาด้วยค่ะ
ตามไปเลยคุณผู้ชมพี่ชูศรีเชิญยิ้ม

เดินทางไปทำบุญที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธนั่นเอง
เจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าพี่ตั้งใจเดินทางมาไหว้พระขอพรที่วัดแห่งนี้
ขอให้มีงานติดต่อเข้ามาเยอะแล้วมันจริงนะ
เพราะว่าพี่ไปสัมภาษณ์พี่ชูศรีมาละครติดต่อมาสี่เรื่องอะ
อกจากนี้นะคะพี่ชูศรียังไปกระซิบขอพรที่ข้างหูเจ้าส้มฉุนด้วย
ซึ่งส้มฉุนเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดทรงเสวยแห่งนี้ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกกระซิบได้หรือเปล่าคุณผู้ชม
เพราะอะไรรู้ไหมคะเจ้าส้มฉุนมันไม่ได้ยิน
ก็สไตล์พี่ชูศรีก็คือแบบใหม่แบบสับกระซิบแบบตะโกนดังไปเลย

แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะพี่แกก็ ตะโกนบอกนะคะว่าสิ่งที่อยากได้คืออะไรค่ะ
และเมื่อเมื่อกี้นะคะบอกว่าขอโชคขอลาบไปแล้วนะคะ
ก็เลยไปต่อกันค่ะไปจุดประทัดค่ะ

เรียกว่าเอาเลิกเอาชัยใส่เสื้อสีแดงแบบนี้เลย
ซึ่งปลายประทัดของทั้งคู่เป็นเลขอะไรนั้น

พอหอมปากหอมคอเนอะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขกับการลุ้นแล้วกัน
คนเราเกิดมามันก็ต้องมีความหวังด้วยทั้งนั้น ครับ
แต่อย่าหวังมาก ถ้าหวังมากอาจจะผิดหวัง ครับ

นี่เป็นไงอะมองไม่เห็นอะ ไม่ชัดใช่
ไหมคะมันเป็นการถ่ายแบบย้อนแสงนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ใช้ทักษะในการมองเห็นนี่

ปลายประทัดของพี่ชูศรีนั่นก็คือ
นี่นะคะเนี่ยเราฟีดให้ดูนะคะ
ส่วนทางด้านหนุ่มนักร้องลูกทุ่งชื่อคนหล่อ

หนึ่งห้าเจ็ดสอง เดี๋ยวนะคนหนึ่งหนึ่งห้าคนหนึ่งห้าหนึ่งเหรอ?
กลับไปกลับมาอุ้ยคุณผู้ชมเลขห้ามาแรงนะคะ
เรียกว่าเสี่ยงโชคกันพอหอมปากหอมคอนะคะ

ใช่ค่ะแหมพี่ชูศรีนี่ก็สุดใจเหมือนกันนะ
ชัยนาธก็น้ำท่วมอยู่นะลุยน้ำกันไปเลยนะ